มีแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งอยู่ที่สงขลา
ซึ่งจะรู้จักกันในชื่อซ้อลูกปลา

กลุ่มชายชะกันหกคนอ้างว่าเป็นตำรวจบุกเข้ามาที่บ้าน
บอกว่าเธอเนี่ยขายของผิดกฎหมาย
นะมาตรวจค้นต่างแล้วก็ยึดเงินสดไปสิบล้าน
ทองคำน้ำหนักอีกหกสิบบาท
จับเธอจับสามีจับญาตินะ

เอาเงินไปให้เขาห้าล้านแลกกับการปล่อยตัว
เธอบอกว่าเธอมีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนะครับ
วันที่มาตรวจค้นนะฮะ
คุมคนออกมาครับ

แล้วก็ผมแรงดีๆแหละผม อ๋อ
นะครับขอให้กฎหมายเลย
เลยแล้ว เดี๋ยวให้น้อง
เจรจาต่อรองเงินไป๕ล้านแลกกับการปล่อยตัว
ผมมากับไม้นะครับผมเลยไม้แล้วนะครับ
คืนขัดดูขัดนี่ มาไม่ได้ขัดขืนแต่ว่าเรา
ไม่ได้พี่ไหม

ไม่มีไหน
นี่ฮะเธอบอกช่วงเช้าสิบกันยายนนะครับบ้านอยู่ที่
สงขลานะฮะทุกผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านนะครับซ้อลูก
ลาก็คือนางสาวกมลวันปิ่นทองพันธ์อายุ
ห้า ปีนะเราทำ

เหตุนะครับซ้อลูกปลาเป็นเจ้าของเพจซอฟ
ปลามาดามลูกเหนียงเธอบอกเช้าสิบกัน
ยายนที่ผ่านมานะครับซึ่งเธอเอา
โพสต์เนี่ยไปเอาคลิปเนี่ยไปร้องเรียนผ่าน
ทางเพจบิ๊กเรียนด้วยนะครับ เธอ
บอกว่ามีแม่ค้านะเธอเป็นแม่
ค้าขายของออนไลน์นะครับเพจบิ๊กเรีย

ของออนไลน์ที่สงขลาถูกชายชุดดำ
หกคนอ้างเป็นตำรวจ บุกบ้านพร้อมกับ
หมายค้นแล้วยึดสินค้าไปมีเงิน
สดสิบล้านด้วยทองคำน้ำหนักหกสิบ
บาทด้วยเอาใส่ถุงดำไป แล้วนำตัวแม่ค้าก็คือซ้อลูกปลา
สงครามมาข่มขู่ก่อนจะขอเงินสดสิบล้านแลกกับการปล่อยตัว แต่ ค่ะ
ต่อรองกันเหลือแค่ห้าล้านบาท จึงได้รับการปล่อยตัวกลับมาใน
ช่วงเที่ยงของวันเดียวกันคือสิบกันยายน
ล่าสุดเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เป็นข่าวเรื่องนี้ขึ้นมา
ลูกปลาเขาบอกเขาได้ไลฟ์ล่าสุดนะ บอกขอชี้แจงหน่อยเธอไม่
ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะเพราะพอมีคนรู้เรื่องนี้ก็เหมือน
กลับไปวิจารณ์ว่าอ้าวแล้วทำไมตั้งแต่ตอนแรกเขาอ้างว่าเป็นตำรวจ
แล้วถึงยอมให้เขาเข้าไปตรวจค้นในบ้าน เขายึดของไปทำไมให้ ค่ะ
เขายึดไป เขาขอต่อมีการจะเอาเงินสิบล้านต่อรองแล้วยอมเสีย
ล้านทำไมถึงยอมต่อรองแล้วให้เงินสดเขาห้าล้านถ้าเกิดไม่
ทำอะไรผิดกฎหมาย ใช่เหมือนคนไปตั้งข้อสังเกตว่าถ้าไม่ได้ทำอะไร
ผิดเนี่ยก็ไม่ต้องไปยอม ก็ไม่ต้องยอมก็ต้องสู้ไม่ยอมไม่ต้อง
ก็มันเพิ่งมีข่าวอดีต สารวัตรโจ้จำได้ใช่ไหม อ่าภูมิกับโจ้

ถูกเอาไปซ้อมเอาไปคลุมถุงดำจนแบบจนตายไป

คือยังไงเอาชีวิตออกมาจากตรงนั้นก่อน

พี่ไม่เป็นป๊าพี่ไม่รู้หรอก
คิดแล่มั่งนะลูกป้ามั่งแม่ป้ามั่ง

คนนึงคนนึงคนใดต้องตายอะ

เจ็บใจคือปากเข้าใจไหม
พี่ไม่ได้เป็นป๊าพี่ไม่รู้
พี่เข้าใจไหมในความรู้สึกป่า

พี่ก็จะไม่ป้าก็ต้องพาพี่พาน้องพาแม่ป้าถึงมาเกิดเหตุการณ์
ป้าก็ต้องเลือกชีวิตคนในครอบครัวมาเลยใช่ไหม ไม่ใช่เลือกไม่ใช่เลือกไม่ใช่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

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านของซ้อลูกปลานะฮะ
หรือว่าชื่อเล่นชื่อปลาเนี่ยนี่ครับเธอก็ตั้งโต๊ะเล่าให้เราฟังเลยนะ
บอกว่าเหตุการณ์วันนั้นสิบกันยายนตอนเช้าทุกคนนอนอยู่ในบ้าน
อยู่มีรถกระบะติดฟิล์มดำสองคันมาจอดหน้าบ้าน
แล้วมีผู้ชายตัวใหญ่แต่งตัวชุดสีดำใส่เสื้อคลุมมาหกคน
มาถึงเนี่ยเดินเข้ามาในบ้านเลยนะ
แล้วบอกมีหมายค้นได้เบาะแสมาว่าเธอขายของผิดกฎหมายต้องตรวจสอบ
ทีนี้ด้วยความที่เธอเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์
ครีมขายผลิตภัณฑ์เสริมความงามขายเสื้อผ้า ขายอาหารทะเลแปรรูป
เธอบอกเธอก็บริสุทธิ์ใจเธอก็อยากตรวจค้นก็มาตรวจค้น
ผู้ชายพวกนี้ก็เดินปรีเข้ามาที่ห้องทำงาน
แล้วห้องนึงเป็นห้องไลฟ์ขายของของเธอด้วย
ในห้องนี้เธอบอกว่าไปเห็นเงินสดหกล้านมีทองคำน้ำหนักทองคำอีกหกสิบบาท
มีคนหนึ่งพูดว่ายึดไปเลยนี่เป็นของที่ได้มาจากการทำธุรกิจผิดกฎหมาย
บอกตอนนั้นเธอตกใจมาก พยายามชี้แจงกับกลุ่มคนที่อ้างเป็นตำรวจ
บอกว่าไม่ใช่นะนี่ไม่ได้เป็นของผิดกฎหมายนะนี่ได้มาอย่างถูกต้อง
แต่ตอนนั้นทุกคนมีปืนหมดเลยทั้งปืนพกปืนยาวอาวุธสงครามมีหมดเลย
เธอก็กลัวด้วยนะมีแม่ด้วยมีหลานด้วยกลัวจะไม่ปลอดภัยกัน
ก็ได้แต่ยืนเงียบกันคิดว่าเอาไม่เป็นไร อยากยึดใช่ไหมก็ยึดไป
เดี๋ยวไปชี้แจงที่มาที่โรงพักก็ได้ จากนั้นมีผู้ชายคนเดิมนั่นแหละ
พูดต่อว่านี่สงสัยยังไม่หมดมั้งไปหาต่อในห้องนอนซิ
แล้วก็ไปเปิดเจอตู้เซฟก็ต้องยอมเปิดให้เขาดู
ในตู้เซฟมีเงินสดอีกสี่ล้านบาทนะ
รวมกับในห้องก่อนหน้านี้อีกหกล้านบาทเป็นสิบล้าน
แล้วทองคำอีกน้ำหนักหกสิบบาท พวก
เธอบอกว่าต้องไปด้วยกันไปสอบปากคำยึดรถยนต์ที่เป็นรถกระบะ
มิซูบิชิไทรตันสีดำไปด้วยอีกหนึ่งคันตอนที่พาไปเธอบอกไม่มีใครบอกเลยนะ
ว่าจะพาไปที่ไหนจนมีคนหนึ่งในกลุ่มนี้บอกว่า
พาไปเซฟเฮาส์อยู่ซอยกาญจนาวานิชหกสิบเก้า
พอไปถึงเอาถุงดำที่มีเงินสดสิบล้านกับทองคำน้ำหนักหกสิบบาท
ออกมาตั้งให้ดูแล้วพวกนี้ก็เจรจาต่อรองกับเธอ
นะเธอก็ติดต่อยาดคนหนึ่งให้มาช่วยเจรจา
จบลงที่ว่าเดี๋ยวสามคนนี้คือตัวเธอสามีและน้องสาว
จะปล่อยตัวก็ได้แต่ต้องให้เงินสดห้าล้านบาท
ทีแรกจะเอาสิบล้านต่อลองกันเอาเหลือห้าล้านบาท
เธอก็เอา วันต่อมา สิบเอ็ด กันยายนหลังจากได้รับการปล่อยตัวมาแล้ว
กลุ่มพวกนี้ติดต่อมาอีก บอกว่ามีผู้ใหญ่ขอทองคำน้ำหนักสิบบาท
แต่เธอไม่ให้เธอบอกงั้นขอเปลี่ยนเป็นโอนเงินให้แสนนึงได้ไหม
ตอนเย็นฝ่ายนั้นก็โทรมานะครับบอกว่าไม่ต้องโอนมาแล้วนะ
ทีแรกโอนไปแต่ตอนเย็นเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งโอนมาคืน ค่ะ
บอกว่าทุกอย่างเคลียร์แล้วไม่เอาแล้วนะ
เอาเป็นว่าของที่ยึดมาเนี่ยก็ให้คืนไปแต่ให้ไม่หมดนะ
ที่ไม่ได้คืนคือเงินห้าล้านบาท ไอ้แสนนึงโอนมาคืน
เธอบอกว่าเธอขอความเป็นธรรมหน่อยเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์
เธอทำผิดกฎหมายข้อไหนทำงานสุจริต
ทำไมถึงมาหาว่าเธอเนี่ยทำผิดกฎหมายแล้วยึดเงินเธอไป
ที่ห้านั้นคือต้องห่วงชีวิตปีกับชีวิตน้องกับชีวิตแฟน
คนที่ว่าป้าไว้ใจที่สุดนั้นเขาโทรว่าน้องป้าเออ
คนใหญ่ที่เขาไปแรงกันป้าก็ไม่รู้คนใหญ่คนนั้นคือใครมีตัวตนไหม
แต่คนที่บ้านคือมีตัวตนเขาว่าเขาเหี่ยวตองสักสิบบาทจากนอกบ้านอะ
เข้าไปแรงเอาตายโอ้งเลยเอาไปห้าล้านเลยเอาสิบบาทเลย
ว่าพนันในก็พันนี้ตายแล้วไงป๊าเพราะว่านึ่งป๊าคือความที่ว่า
ป้าก็เลยว่าพันนี้นะนะป้าโอนให้สักแสนป้าว่าให้จบเรื่องนะ
ป้าไม่ขอความเป็นธรรมหรอกพี่เออจริงๆไม่ใช่ป้าว่าฮันป้าไม่มาในตัวเองเดือดร้อนหรอก
แต่เนี่ยเบี้ยหมามาว่างไปได้มาเพียบาดบาดมาลำบากมาขนาดไหนถึงอยู่แน่ง
พอพันนี้ถึงมารีไทยพันนี้มันไม่ใช่พี่เออ
ทางทนายของซ้อลูกปลานะครับทนายกิติทัศน์ชูโชธนะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้ต้องมีคนรับผิดชอบนะฮะ
คือถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จริงเนี่ยก็ถือว่าบุกจับยามฟ้าสางแบบนี้ถือว่าไม่สมควร
คือถ้าเขาผิดจริงเขาต้องแสดงหมายจับนะต้องมีหมายจับนะต้องแจ้งว่ามาตรวจสอบอะไร
ตำรวจที่เป็นหัวหน้าชุดมีหมายค้นจริงแต่ว่าเจ้าของบ้านบอกว่าบ่ายเบี่ยง
ไม่ให้ดูแล้วยึดโทรศัพท์มือถือของทุกคนในบ้านไปหมดเลย
เพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ยถ่ายคลิปเป็นหลักฐานนะครับ
ยึดเงินยึดทรัพย์สินอะไรไปหมดไม่มีการบันทึกด้วยนะครับ
แล้วอุ้มเข้าไปสอบสวนแบบไม่ชอบมาพากล
จากการสอบถามซ้อลูกปลายืนยันว่าระบุแหล่งที่มา
การทำธุรกิจได้หมดเงินสดสิบล้าน
เป็นเงินจากการทำธุรกิจกระชังปลา
ถอนมาจากบัญชีเอามาหมุนในการทำธุรกิจ
ทองคำหกสิบบาทเป็นของลูกค้า
มีเอาไว้ให้แบบใส่ก่อนผ่อนจ่ายที่หลัง
เพราะฉะนั้นตำรวจจะมาตรวจค้นแบบนี้

หรือว่ามีข้อมูลว่าเออเขาทำผิดอะไร
หนึ่งในหกคนมีตำรวจแน่นอนคนหนึ่ง
จำนวนห้าล้านบาทที่ว่าไม่ได้รับคืนถูกไหม
ที่หายไปตรวจสอบแล้วนะครับก็คือ

พอมีหลักฐานอยู่ว่ามีการสูญหายไปจริง
แต่ข้อเท็จจริงในเชิงลึกจริงว่า
เขาประกอบอาชีพที่สุจริตร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่
ตรงนี้นะครับผมผมไม่ได้เน้นตรงนี้
ผมเน้นตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มีการ เอาทรัพย์สินไปนะครับหรือไม่มากกว่า
คือชาวบ้านแถวบ้านของซ้อลูกปลาบอกว่า
วันนั้นก็เห็นผู้ชายแต่งตัวคล้ายตำรวจเข้าไปในบ้านซ้อลูกปลานะ
ก็เห็นว่ามีปืนติดตัวไปด้วยแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร
ก็เลยไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในบ้านนะครับ
ส่วนซ้อลูกปลาก็รู้แค่ว่าทำอาชีพประมง
ขายอาหารทะเลมีธุรกิจขายของออนไลน์
ก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครในชุมชนนะครับ

กองกำกับการสืบสวนสอบสวนภูทรจังหวัดสงขลา
เป็นสถานที่ราชการ ชุดปฏิบัติการที่หนึ่งนี่เห็นไหม
ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามเข้า

เผื่อพี่ตำรวจดูอยู่ยังไงส่งข้อความมาบอกหน่อยก็ได้นะ
แล้วติดป้ายอย่างนี้ได้หรืออาจจะเป็นไปอันนี้เห็นไหมมีอย่างนี้ด้วย
เราก็พยายามถามนะไม่มีใครตอบรับนะฮะ
ส่วนชาวบ้านในระแวกนี้บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
ก็จะเห็นลักษณะคนแต่งตัวเหมือนตำรวจสืบสวนเนี่ยมาอยู่เหมือนกัน
แต่ก็ไม่รู้ใช่จริงไม่จริงอย่างไรไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของบ้านด้วย
คุณผู้ชมมาดูข้อมูลตรงนี้อีกนิดนึง
คือทีมข่าวของเราได้คุยกับคนที่เขาช่วยเจรจา
เขาอยู่ในเหตุการณ์เป็นลักษณะของคนกลางอะค่ะ
ที่ช่วยเจรจากับทางตำรวจแล้วก็กับทางผู้เสียหายนะ
คือเขาบอกว่าเขาถามตำรวจนะว่าน้องผิดอะไร
ก็มีตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบ
ตอนนั้นก็คิดว่าไม่มีอะไรก็ไปดูก่อนรอบหนึ่ง
แล้วก็กลับไปทำงานสักพักนึง
มีพี่ที่สนิทโทรมาถามอีกว่าน้องเป็นยังไงบ้าง
ตำรวจขอให้เซ็นเป็นพยานในการคืนของกลาง
ก็ถามน้องกับแฟนย้ำสองรอบก็คือน้องปลาผู้เสียหายนะ

แต่คนกลางคนนี้บอกว่าน้องปลากับแฟนบอกว่าได้ครบแล้ว
ก็เซ็นยอมรับว่าไม่ได้อ่านเอกสาร
เห็นแค่เงินทองโทรศัพท์วางอยู่บนโต๊ะ
ก็นึกว่าเรื่องมันจบแต่จู่ก็นี่แหละ

แล้วพี่ก็ถามย้ำอีกทีนึงแฟนมันก็บอกว่าครบ

เขาอะทั้งแฟนเขาทั้งปลาเลยเนี่ยยังขอเบอร์สารวัตรอีกบอกว่าเออเนี่ยก็คือว่าเวลาถ้าเกิดว่าไปทางนู้นนั้น
แถวบ้านเขาว่าได้ไปกินปูกินปลาอยู่ทางนู้นพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรถึงก็เสร็จทีนี้พี่ก็ออกมา
ถึงจังหวะที่พี่ออกมาเนี่ยเขายังบอกเลยว่าเดี๋ยวนะเอาเงินไปเข้าธนาคารด้วย
มันเยอะพี่ยังแซวเลยพี่ยังแซวเลยพี่บอกอยู่บ้านตรงนั้น แล้วเอาเงินสดไว้ทำไมเยอะแยะ
แล้วพออยู่อยู่อ้าวมันเป็นข่าวขึ้นมาพี่ว่าอะไร ค่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะ พี่ถามย้ำ
พี่ถามย้ำสองครั้งเลยก่อนที่พี่จะเซ็นเพราะพี่ไม่กล้าเซ็นอยู่แล้ว
จะให้พี่อยู่อยู่ไปถึงไปเซ็นเอกสารอะไรของเขาคือพี่ไม่กล้า
แต่เขาก็ยืนยันว่าของทุกอย่างครบครบ
ทีนี้ค่ะต้องถามทางตำรวจแล้วค่ะว่ามันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ได้ยังไง
เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น พลตำรวจรีอาซานจันสิริ อืม
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาบอกว่า
ได้ตรวจสอบแล้วก็ให้ตำรวจชุดนี้รายงานข้อที่จริงแล้วนะคะ

ก็มีข้อมูลเบื้องต้นมาแบบนี้ค่ะบอกว่าคือก่อนเข้าตรวจค้นเนี่ย

ว่าบ้านหลังนี้มีพฤติการและมีสิ่งของผิดกฎหมายและแชร์ลูกโซ่

ก็เลยมีการสืบสวนรวบรวมข้อมูลขอหมายค้นจากศาล

เจ้าของบ้านลงนามรับทราบ

ผลการตรวจค้นเจอเครื่องสำอางเจอธนบัตรเจอทองคำรูปภัณฑ์
ก็เลยยึดไปตรวจสอบถึงการได้มาซึ่งทรัพย์สินเหล่านี้
นางสาวกมลวันก็คือเป็นคนที่ถือทรัพย์สินไปเอง

มีพยานที่นางสาวกมลวันไว้ใจไปด้วยกัน

แต่ว่าหลังจากการสอบสวนเสร็จเนี่ยไม่มีพิรุธอะไร
คืนของกลางหมดแล้ว

และยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนตรวจสอบได้

แต่หลังจากนี้ ก็จะตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
คือบอกว่าไม่พบพิรุธอะไรคืนของกลางให้หมด
ใช่บอกว่าคืนของกลางหมดแล้ว
และทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนมีหมายค้น

มีการลงนามเรียบร้อยก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปตรวจค้น

แล้วบอกว่าของกลางเนี่ยทางคนที่ถูกตรวจค้น

ซึ่งมันก็จะคนละมุมกับที่ซ้อลูกปลาเขาเล่าใช่ไหม

ซึ่งก็เป็นคนสนิทคนใกล้ชิดกับซ้อลูกปลาที่บอก